ดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างค่ะที่บ้าน
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ยังคงมีน้ำท่วมสูง
อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตร ซึ่งถือว่ายังหนักที่สุด
ที่อำเภอนี้นะคะทางทหารเนี่ยก็ต้องเอ่อ
เร่งกันนำผักตบชาวาที่ขวางทางน้ำออก
เพื่อจะได้เปิดช่องทางให้น้ำเนี่ยระบาย
แล้วก็ชาวบ้านสามารถใช้เรือเข้าออกในพื้นที่ได้
ท่ามกลางกระแสน้ำที่ยังคงไหลเชี่ยวนะคะ
เราไปติดตามได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานมาจากพื้นที่บ้านห้องอ้อกันค่ะ
วันนี้นะครับผมมาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่หมู่บ้านห้องอ้อนะครับ
ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ผมมาดูชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในช่วงค่ำนะครับ
แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับก็เป็นบรรยากาศการอยู่อาศัยของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
โดยเขาจะใช้เต็นต์รวมไปถึงผ้าใบนะครับมากั้นเป็นห้อง
แล้วก็อยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวนะครับ
ซึ่งมีชาวบ้านมาอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ สองถึงสามร้อย คน
เพราะว่าบ้านเรือนของชาวบ้านประมาณ หกสิบสาม หลังคาเรือนนั้นถูกน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และก็ขณะนี้น้ำยังคงท่วมสูงอยู่ในขั้นวิกฤตประมาณ สามถึงสี่ เมตร
แล้วก็เท่าจากที่ผมได้สอบถามชาวบ้านนั้น
น้ำก็ลดเพียงวันละสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นความเสียหายว่ามีอะไรบ้างครับ

ความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่มันมีอะไรบ้างครับตอนนี้

นาข้าวแล้วก็ พื้นที่ส่วนมากจะเป็นนาข้าว
แล้วก็ของของใช้ในครอบครัวนะครับ

เพราะน้ำมันขึ้นเร็วปีนี้ครับ
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าอะไรครับ
ครับ ก็เจ็บมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ

เงินจะเอาส่วนไหนมาขอรัฐบาลยังไง
หรือว่าให้ใครอยากให้ใครช่วยเหลือบ้างในส่วนตรงนี้หลังจากน้ำลด
ก็ ขอจาก ทางรัฐบาลนะครับ
ให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
เร็วนะครับเพราะว่าซ่อมแซมบ้านนะครับ
เพราะบ้านก็ถูกน้ำท่วมขัง
แต่อาจจะเป็นสองเดือนก็ได้นะสามเดือนก็ได้นะครับ
เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าฤดูฝนด้วยนะครับ
นี่นะครับก็คือเป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ตอนช่วงกลางวันนะครับผมได้มีโอกาสเข้าไปในพื้นที่นะครับ
ก็ได้ไปพบกับทหารหารกลุ่มนี้นะครับ
เขาทำการที่จะนำผักตบชาวาออกจากทางน้ำนะครับ
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านนั้นได้ใช้เรือสัญจรเข้าออกหมู่บ้าน
เพื่อที่จะกลับไปดูบ้านของเขาได้นะครับ
ซึ่งการทำงานของทหารนั้นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
จากไม่มีเครื่องทุ่นแรงรวมไปถึงต้องว่ายน้ำท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับ

แล้วก็จากนั้นนะครับผมก็ได้นั่งเรือเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
ก็ไปพบบ้านของพี่ท่านนี้ครับที่มากับผมด้วยนะครับ
พี่เขาก็บอกว่าตอนนี้น้ำท่วมเกือบมิดหลังคานะครับ
ข้าวของนั้นก็ได้รับความเสียหาย
รวมไปถึงนาข้าวเองที่กำลังออกรวงนั้น
ก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดเช่นกันครับ
มันภัยธรรมชาตินะคะ ก็ต้องฟื้นฟูตัวเองอะค่ะ ก็ต้องไปทำงานแหละค่ะทีเนี้ย โดนหมดเลยค่ะ ข้าวกำลังออกรวงเลยค่ะ มันก็เป็น ภาคอีสานเกือบหมดนะคะ ก็ ได้ค่ะ หลังจากนี้ทำไงต่อ เอาเงินจากไหนอะ แล้วพืชสวนไร่นาของเราโดนเสียหาย เราก็ทำใจได้ และก็นี่นะครับก็คือกลุ่มของคุณยายที่มากับผมสามคนนะครับ

ก็ไม่ได้เศร้าแล้วนะครับแต่กลับมีรอยยิ้ม
เนื่องจากว่าท่านมีกำลังใจดีนะครับ

ไปฟังคุณยายตอบกันครับว่ามาจากไหนครับ

สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ

เพื่อประสานขอความช่วยเหลือโดยด่วนต่อไปครับ

ก็คือความเคลื่อนไหวความคืบหน้าล่าสุด

ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงครับ
ผมสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากพื้นที่ครับ